คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เศร้าใจจริงค่ะที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายนะคะ
คือเอาไม้แขวนเสื้อค่ะตีแล้วตีแรงแรงตีทุกวันตีหลายวัน
จนเด็กช้ำในและเสียชีวิตนะคะ
สาเหตุก็คือไปคิดว่าภรรยาก็คือแม่เด็กอะค่ะ
นอกใจไปปันใจให้ชายอื่น
คือตีทั้งภรรยาแล้วก็ตีทั้งลูกอะค่ะ

เด็กผู้หญิงอายุแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนคุณผู้ชมน้องพราวค่ะ

ที่เกิดเหตุคือเป็นอู่ซ่อมรถบรรทุกสิบล้อนะคะ

พบร่างผู้เสียชีวิตคือน้องพราว
เด็กผู้หญิงหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ตัวเนี่ยนะคุณผู้ชมเขียวช้ำทั้งตัวเลยนะคะ
เป็นร่องรอยของการถูกตีอะค่ะ

โดนตีเข้าที่หน้าด้วยนะคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง นางสาววรังคณาเกียรติประสงค์อายุ ยี่สิบห้า ปีแม่เด็กยืนรอให้การ
ตำรวจค่ะแม่เด็กบอกว่าคนก่อเหตุก็คือพ่อเลี้ยง
ชื่อว่านายวรกฤษจิตประสงค์หรือในเกมอายุ
ยี่สิบห้า เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบสวนที่สภ.ศรีราชา
แม่ของน้องพราวบอกว่าตั้งแต่เลิกกับสามีเก่าไป
ก็คือมีลูกด้วยกันน้องพราวนี่แหละ
หลังจากนั้นมาอยู่กินกับนายวรกฤษผู้ก่อเหตุ

นายวรกิจเริ่มมีอาการหึงหวง
แล้วก็มาจับได้ว่าตัวเองไปมีชายอื่น
ทีนี้แหละโอ้โหเธอบอกเธอโดนทุบตีทุกวัน
หนักเข้าลามไปถึงทุบตีลูกเธอ
คือเอาไม้แขวนเสื้อหวดลูกสาวเธอค่ะ
ทุกวันหวดซ้ำอยู่แบบนั้น

เขาจับได้ว่าหนูมีคนอื่นอย่างนี้ เขาก็ซ้อม

ค่ะเป็นพ่อเลี้ยงก็คือแบบเขาซ้อมแบบลูกหนูมันก็ร้องแบบ
มองตาขวางทำหน้าตาใส่เขาด้วย

ฟาดเขาก็ฟาดฟาดฟาดลง

ไม้แขวนเสื้ออย่างเดียวเลยเหรอ

น่าจะเกือบสองอาทิตย์ได้

ก็คือประมาณลูกประมาณสามสี่วันที่ผ่านมา

ตำรวจก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ

แล้วก็ต้องคุยกับแม่เด็กด้วยนะคะครับ

ไม้แขวนเสื้อคุณผู้ชมอืม
แขวนเสื้อที่ใช้ตีเด็กอะค่ะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย